คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ
เด็กกับของเล่นที่แบบเขาชอบเล่นพวกอะไรรู้ไหมคุณ
รีโมทเอ่ยกุญแจอะไรที่มันมีปุ่มกดกดได้
น้องคนนี้อายุประมาณเกือบสองขวบครึ่งแล้ว
ก็เข้าไปนั่งในรถแล้วหยิบรีโมทกุญแจมา
กดล็อกแม่พยายามจะช่วยลูกค่ะแม่ช่วยไม่สำเร็จ
ทำยังไงก็ลูกก็ยังไม่ยอมกดเปิดล็อกนะ

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยน้องได้หรือเปล่า

ช่วงจังหวะเมื่อกี้นี้ลุ้นมากนะคุณนะ ใช่ค่ะ

เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ส่องไฟเข้าไปในรถ

เหมือนจะจับที่เปิดคุณผู้ชมขอใช่

เหมือนเด็กกำลังจะเปิดปุ่ม แล้วนะ อืม

เอาลูกเปิดตรงนี้กดตรงนี้กดเลยกดเลย
แต่เด็กคุณเขาไม่รู้หรอกปุ่มอะไรบ้าง

สุดท้ายการบอกน้องเขา
ให้ช่วยเปิดจากข้างในเป็นไปไม่ได้
ใช่เพราะว่าพอปุ่มล็อกล็อกไปแล้วอะ
เขาบอกให้เด็กดึงเด็กก็ตกใจไง

แล้วแม่ตอนแรกพอลูกไปกดปุ่มล็อก

พยายามที่จะช่วยลูกเอาช่วยไม่สำเร็จ
ก็เลยบอกกู้ภัยแล้วตอนแรกน้องยังนั่งนิ่งอยู่นะ
แต่พอกู้ภัยบอกเหมือนกับเสียงกู้ภัยหลายคน
พยายามจะพูดปลอบใจน้องแหละแต่เป็นคนแปลกหน้าไง
คนเยอะอะไรอย่างนี้เด็กก็ตกใจร้องไห้อยู่ในรถ
ใช่ค่ะสรุปคือน้องก็ไม่ยอมเปิดล็อกออกมา
แล้วกู้ภัยเองก็ไปดูใต้ซุ้มล้อซิ
จะปลดล็อกได้ยังไงทำไม่ได้อีก
สุดท้ายหันไปถามแม่ทุบกระจกเลยไหม
พยักหน้าค่ะเอาเลยทุบกระจกเลย
สุดท้ายน่ะคือช่วยน้องออกมาได้ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็เลยต้องถามคุณแม่ก่อนอันนี้อันนี้ตอนทุบกระจกเห็นไหม
เขาต้องเลือกตำแหน่งที่มันปลอดภัยด้วย
พอทุบมาได้เสร็จแล้วปุ๊บเอื้อมมือเข้าไป
ปปลดล็อกปลดล็อกจากข้างในเสร็จปั๊บ

น้องตินพัฒน์สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย
วินาทีนั้นนะนะแม่โล่งใจมาก
อ้อมกอดของแม่แล้วนี่น้องดูงงนะ
ไม่ได้ร้องไห้อะไรถามคุณแม่

แล้วรถมันล็อกได้ยังไงให้คุณแม่เล่าค่ะ
นี่ไงต้องระวังนะคุณผู้ชม

บางทีลูกอยู่ในรถเด็กเขาเผลอกดปุ่มอะไร

ครูชาบ